ท่านประธานครับขออนุญาตครับ ผมขออนุญาตครับ

พอดีเมื่อกี้ผมเพิ่งอภิปรายเรื่องตำรวจท่านนายกจะเดินหนีแบบ

อย่า เสียดสีนะครับ

อภิปรายตามญัตติ และผมก็ตั้งคำถาม
ท่านประธานผมเข้าใจว่าเป็นสิทธิ์ของท่านนายก
แต่ถ้าเกิดท่านนายกรัฐมนตรีให้เกียรติสภา

สิ่งที่ผมถามเป็นเรื่องที่จริงๆมันผ่านมาแล้วนมนาน
แต่ท่านก็ควรจะรู้และควรจะชี้แจง
ทำไมท่านถึงไม่คิดจะพูดหรือตอบอะไรเลย
ผมเข้าใจดีว่าเรื่องนี้มันกระกระอ่วนต่อท่านนายกรัฐมนตรี
แต่ถ้าท่านจะใจดำอมหิตแบบนี้ก็ไม่สมควรเป็นนายกรัฐมนตรีอีกแล้วครับ

ค่ะท่านประธานค่ะดิฉันกรณิตงามสุคนรัตนานะคะ
สมาชิกสภาพผู้แทนราษฎรเขตคลองเตยและวัฒนาค่ะ
ฉันขอประท้วงท่านประธานในข้อหกสิบเก้านะคะ
ก็รู้สึกไม่สบายใจที่เพื่อนสมาชิกนะคะ
ให้ คำพูดที่เสียดสีท่านนายกรัฐมนตรีนะคะ
กับคำพูดที่ไม่ไม่สุภาพเลยนะคะ
และที่สำคัญก็คือนี่ไม่ใช่เวทีในการจะมากระทู้ตอบถาม

คณะคอรมอลไม่จำเป็นจะต้องตอบนะคะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยอยากให้ท่านช่วยตักเตือนทางสมาชิกให้ทราบ
ถึงข้อบังคับนะคะในการประชุมด้วย
และที่สำคัญก็คือท่านควรจะต้องถอนคำพูด
ที่พูดไม่ดีเมื่อกี้นี้ด้วยค่ะขอบคุณค่ะ

ถอนคำว่าอำมหิตกันแล้วกันนะครับ ท่านโลมไปไหนแล้ว เรียนท่านประธานครับ
รังสิมันต์โรมสมาชิกสภาพผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกล
ประธานครับผมแค่มีเจตนาที่จะให้ท่านนายกรัฐมนตรีชี้แจ
สิ่งที่ผมเล่าให้ท่านประธานได้ฟัง

เพื่อขอให้ท่านนายกรัฐมนตรี

คือท่านประธานลองมองเข้าไป

ครับ คือ

ท่านอาจจะกลับมาตอบอีกครั้งหนึ่งก็ได้

เพราะฉะนั้นท่านจะตอบตอนไหนก็ได้ท่านโรม

ส่วนใจดำผมถึงบอกว่าใจดำ

แต่บอกอมหิตก็คงไม่ไม่ไม่ใช่แล้วครับ

เพื่อจะให้การประชุมดำเนินต่อ

ผมไม่สามารถถอนในสิ่งที่ผม
เห็นอยู่กับตาได้ท่านประธาน

สิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยถ้าเกิดว่านี่ไม่เรียกว่าเป็นความอำมหิต

ยังไม่ตอบเนี่ยจะให้เรียกว่าอะไรท่านประธาน
ถ้ามีข้อบังคับอยู่นะครับ

ท่านไม่ถอนนี่ท่านต้องออกนอกห้องประชุมนะครับ